เรื่องของการร่วมรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับ

ทำไมอะ ขู่อะไรอะ ฟอ คู่คู่
รวมไทยสร้างชาติบอกว่าต้องคุยนอกรอบเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรี

ถ้าไม่จบอะ ฟอฟอ อาจจะไม่ได้นายกคนที่สามสิบนะยี่สิบสองสิงหาคมอะ ถ้าไม่จบทำไม ขู่อะไร
พี่เบิร์ตเดี๋ยวก่อนวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยังหยุดมีเวลาวันจันทร์อีกวันเดียวเนี่ยนะ
ฟอ แหม ไม่แน่เขาอาจจะคุยตั้งแต่วันนี้ก็ได้
ก็คุณผู้ชมเบิร์ตบอกแล้วเมื่อที่เบิร์ตคุยกับดอมน้ำแข็งคุยกับคุณผู้ชมไง
มันไม่มีหรอกโหวตก่อนแล้วมาแบ่งกระทรวงที่หลังคุณผู้ชมเชื่อเหรอ?
ตีเช็คเปล่านะที่เขาบอก ไม่มี ถ้ากินถ้ากินข้าวกินวิตามินไม่เชื่อหรอกเอ
นี่แหละครับนายธนกรวันบุญคงธนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ
เปิดเผยเรื่องการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐบาลเพื่อไทยที่ยังไม่ลงตัว
ว่าเท่าที่ได้คุยกับนายเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคทราบว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
ข่าวที่ว่าพักต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการสามกระทรวงและอีกหนึ่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะครับ
มอบหมายให้เลขาธิการพรรคเป็นคนเจรจาเราไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องกระทรวงแต่ต้องการสารงานต่อ
สารงานต่อของของของของใครครับสารงานต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านให้ที่ท่านมอบนโยบายเอาไว้ไงนะครับ

มันก็น่าจะถึงเวลานะครับในการที่พรรคการเมืองในแต่ละพรรคเนี่ยได้สลายสีเสื้อนะครับแล้วก็ มันควรที่จะ ยึดประโยชน์ของประเทศด้วยความปรองดองนะครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่า มันมีบางอย่างที่มีความอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่ ทุกพรร
ยกเว้นว่าประสานงานกันไม่จบมันก็มันก็มีโอกาสไม่จบ
ได้ยินไหม มันก็มีโอกาสไม่จบ

ฟ่อฟ่อ เอางี้เอางี้ดูเก้าอี้เลยไหมล่ะ
ดูเลยไหมล่ะว่าโผล่คอรมอมันออกมาเป็นยังไง

เดี๋ยวใครคาดการณ์ใครจัดใครทำ
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสออกมาพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ก็เลยจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
ว่าโลกออนไลน์ที่เขาแชร์กันเนี่ย
เรื่องเกี่ยวกับเก้าอี้รัฐมนตรี
ที่นำโดยพรรคเพื่อไทย โอ้โหนี่มาเป็นตารางเลย
มาเป็นแบบนี้ คือถ้าถ้าอันนี้ไม่ต้องบอกว่าหลุดก็ได้นะ

คือเขาบอกว่ามีเจ็ดพักการเมือง
ที่ได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีทางฝั่งเพื่อไทยที่จัดตั้ง

มีอะไรบ้างแน่นอนนายกรองนายกสามคน
แล้วก็กระทรวงเศรษฐกิจก็มีรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีคมนาคม
นตรีพาณิชย์รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยเกษตรอืม
รวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กระทรวงดิจิทัล แล้วก็อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
รวมถึงรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ

เพื่อไทย เพื่อไทยนะสิบหกเก้าอี้นะเมื่อกี้นับครบแล้วนะคะ

ดูภูมิใจไทยหน่อยค่ะภูมิใจไทยพักร่วมรัฐบาลเจ็ดสิบเอ็ดเสียงใช่ไหม
เขาจะได้แปดเก้าอี้แปดเก้าอี้มีรองนายกหนึ่งคน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรมอ๋อ
ส่วนรัฐมนตรีช่วยเนี่ยสองก็คือ
ช่วยสาธารณสุขกับช่วยคมนาคม

ส่วนพลังประชารัฐพลังประชารัฐหกเก้าอี้
มีรองนายกหนึ่งคนแล้วก็กลาโหม
ศึกษาธิการคลังรัฐมนตรีช่วยคลังนะ

รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอันนี้พลังประชารัฐค่ะ
ครับ รวมไทยสร้างชาติกี่เสียงนะสามสิบหกใช่ไหม สามสิบหก ค่ะ

มีรองนายกหนึ่งมีรัฐมนตรีว่าการพลังงานเลยนะ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกโอ้โหคุณผู้ชม
รัฐมนตรีพลังงานเนี่ย เป็นที่ต้องการ โอ้โห ครับ
จากหลายฝ่ายเลยนะ โอ้จะมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเหรอ? ไม่ไม่
ดอมน้ำแข็งแล้วแล้วป๊าเสรีพี่มีที่นั่งเดียวเนี่ย
เขาแบ่งให้ไหม แบ่งสิแบ่งสิมีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ได้ด้วยเหรอ โอ้ป๊าเสรีได้ด้วยเหรอ ของป๊าเสรี นี่ไงสามพรรค
จะมีอีกสามพรรคที่พรรคละหนึ่งเก้าอี้ ก็คือชาติไทยพัฒนา อ่า ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีพักประชาชาติได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ ป๊าเสรีก็คือเสรีรวมไทยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ค่ะ

ทีนี้ทางด้านคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลอดีตสสบัญชีราย
ชื่อของก้าวไกลเนี่ยนะคะโพสต์เอาไว้บอกว่าความหวัง
ให้ค่าไฟลดลงคงเป็นไปไม่ได้
ถ้ากระทรวงพลังงานเป็นของพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็โพสต์ภาพโผคอรมอที่ถูกแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วย
อันนี้คือเขาบอกว่าอะไรนะเป็นโผล่คอรมอเศรษฐาหนึ่ง
ว่ากันว่าแบบนั้นว่อนเน็ตแล้วค่ะ